นี่กันบ้างกาลสินก็มีอันซีนอยากให้ดู

บอกเลยว่าที่นี่ก็สวยงามไม่แพ้กันครับ

ที่นี่ฮะไปกันที่วัดพุทธาวาสภูสิงศ์อำเภอศาสขันจังหวัดกาลสิน
เขาบอกว่าเตรียมเปิดอันซีนแห่งใหม่เดินเข้าป่ากันไปแบบนี้
ไปกันเป็นแถวเป็นแถวจูงไม้จูงมือเข้าไป

เขาบอกว่าเปิดจุดท่องเที่ยวอันซีนผาแดงภูสิงเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่
นะคือในวันนั้นนักท่องเที่ยวไปกว่าสี่สิบคน

นี่คือความสวยงามทางธรรมชาติอย่างแท้จริง
เขาพานักท่องเที่ยวเข้าไปเดินป่าชมความสวยงาม
นี่คือบรรยากาศในช่วงเช้าบนยอดเขาภูสิงก็สวยงามลักษณะแบบนี้
เขาบอกว่าอากาศจะเย็นสบายนะ
และถ้าได้แวะชมวิวที่ชะง่อนผาก่อนถึงผาแดงภูสิง
แล้วก็โอ้โหสวยงามไม่แพ้กัน
คุณผู้ชมเดินทางไปเรื่อยนะก็จะไปถึงกับผาแดงนั่นไง
นักท่องเที่ยวเขาก็โอ้โหได้ชมผาหินแดงพร้อมกับหินเกลียว

แล้วนี่อะไรช่วงของการเปิดเปิดงงเปิดงาน

บอกเลยนะว่า นักท่องเที่ยวที่ไปประทับอกประทับใจมากๆเลยทีเดียว
คือทางจังหวัดและอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ย
เขาต้องการจัดกิจกรรมลักษณะแบบนี้
เพื่อเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวของจังหวัด
ให้สามารถเที่ยวได้ตลอดทั้งปี

ก็ต้องฟังคำแนะนำของเจ้าหน้าที่กันด้วย

หน้าฝนนะไปเที่ยวได้หลากหลายที่เหมือนกัน
แต่ว่าอาจจะต้องแบบฟังคำแนะนำของเจ้าหน้าที่แบบที่คุณชนะเขาบอก